คุณผู้ชมฮะมาอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับ
ผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังผมคนนี้นะคุณ
ถูกแฟนทำร้ายร่างกายตาปูดตาบวมแบบนี้
และตามร่างกายของเธอตามแขนของเธอ
โอ้โหโดนกัดฮะเป็นรอยฟันเห็นชัดเจนเลยนะครับ
คลิปที่เธอถูกทำร้ายร่างกายถูกเอามาโพสต์ไว้ในโลกโซเชียล
และทีมข่าวของเราตามหาตัวของผู้ชาย
ที่ทำร้ายร่างกายผู้หญิงคนนี้จนเจอเขาร้องห่มร้องไห้
ให้คุณผู้ชมดูคลิปเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนี้โพสต์เอาไว้ก่อนนะฮะ โอ้ยดูแขนพี่พอเป็นไรอะ อุ้ยเขากะเขาทำอะไรอะ อุ้ย ดูอีกฝั่งนึงได้ไหม โอ้ย พี่พอเปิดหน้าหน่อยนะ โอ้ย

คุณผู้ชมฮะผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักเลยฮะ

นี่รอยกัดนะนี่เขี้ยวคนนะคุณนะ

ทั้งแขนซ้ายทั้งแขนขวาด้านหลังคอแบบนี้นะครับ

นี่ส่วนใบหน้าของเธอนะคุณตาเนี่ยบวมปูดเลยนะฮะจนตาปิดนะฮะ
เขียวช้ำไปทั่วร่างเลยนะครับ
สภาพเรียกว่าอะไรคุณสะบักสบอม
ส่วนคนที่ลงมือทำร้ายเธอนะฮะก็คือแฟนนุ่มของเธอนั่นเอง
หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความไว้ที่สนตลิ่งชัน
แล้วก็มีการโพสต์เรื่องราวไว้ในโลกโซเชียลดูสิฮะ
สภาพเนี่ยผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่ง โดนผู้ชายซ้อมขนาดนี้นะครับ ใช่ค่ะ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปยังผู้ก่อเหตุอยากให้ผู้ก่อเหตุชี้แจง
ผู้ก่อเหตุคือนายต้นเป็นแฟนนุ่มของหญิงคนนี้
นายต้นเขายอมรับว่าเขาทำจริง
และครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกด้วยนะที่ทำฝ่ายหญิง
เขาบอกว่าทำไปเพราะเก็บอารมณ์สะสมมานาน
มันเหมือนเก็บกฎมานานเก็บเอาไว้หลายเรื่องมันอัดอั้นฮะ
ตลอดช่วงเวลาที่คบกันมา๑ปี
โดยเฉพาะเรื่องความขัดแย้งกับพี่ชายของฝ่ายหญิง

ซึ่งหลังเกิดเหตุที่เขาทำร้ายแฟนสาวเนี่ย
นายปิงพี่ชายของแฟนสาวก็มาขนของของน้องสาวออกจากห้องพัก
โดยนายต้นคนก่อเหตุบอกว่าพระสมเด็จไร่ขิงของเขาหายไปด้วยนะฮะ
ส่วนร่องรอยบาดเจ็บของแฟนสาวนายต้นบอกว่า
โอ้โหผมนะยอมรับจริงผมใช้มือตบ แล้วก็กัดเข้าไป
นักข่าวก็ถามกัดทำไมพี่
พี่เขาบอกก็ไม่รู้จะใช้วิธีไหนก็อยากกัดน่ะ
แต่นายต้นร้องห่มร้องไห้นะแล้วก็บอกอีกว่าทำไป
บางครั้งรู้สึกตัวบ้างแต่บางครั้งก็ไม่รู้สึกตัวบ้าง
ผมยอมรับว่าที่ผ่านมานะผมกินยากล่อมประสาทมาให้เครียด
แล้วก็เคยเสพกัญชาด้วยนะครับ
ผมไม่ต่อยครับ ไม่ได้ต่อยผมตบ ตบตบตบกับต่อยตบกับต่อยจริงๆ ไม่ได้ต่อยเลย ตาเขา
เพราะว่าผมผมเพิ่งไปเปลี่ยนแหวนเนี่ยเพราะแหวนแหวนบุบ
ตีกันน่าจะสองสองสองสองสองหรือสามนะสองนัดตีตีแบบทะเลาะเบาะแว้งนะอ่าน่าจะอันนี้คือหนักสุด

ครับผมจะดูแลรักษาเยียวยาตัวเอง
ในด้านมุมลบสภาพจิต
ไม่ว่าสภาพจิตหรือสิ่งใดก็ตาม
ผมจะทำให้มันดีขึ้นขึ้นไปครับ
นี่แหละฮะเขาก็บอกนะ

แล้วก็บางช่วงบางตอนเขาก็ร้องไห้นี่
จริงร้องไห้นะน้ำตาไหลปาดน้ำตาอยู่
ผมบอกว่าผมก็เสียใจที่ผมทำแฟนสาวไป
จริงผมไม่อยากทำนะแต่ผมระงับใจไม่อยู่
ยับยั้งชั่งใจไม่ได้นะครับ
นายต้นโชว์บัตรประจำตัวผู้ป่วยจิตเวท

โดยบอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุผมไม่ได้ไปรับยา

ก็เลยก่อเหตุไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ
ทั้งนี้นายต้นบอกด้วยว่าอยากจะขอโทษแฟนสาวที่ทำไม่ดีลงไป
แล้วก็ขอโทษที่ผิดสัญญาจะไม่ทำร้ายอีก
ทีมข่าวของเราโทรหาพี่ชายของฝ่ายหญิง

นายต้นเขาอ้างว่ามาขนของของน้องสาวออกไป
แล้วก็พระสมเด็จไร่ขิงของเขาหายไปด้วยนะครับ
นายปิงพี่ชายของผู้บาดเจ็บบอกให้ฟังบอกแบบนี้
บอกว่าหลังจากที่รู้ว่าน้องสาวโดนทำร้าย
รีบไปหาน้องสาวเพื่อจะเอาตัวน้องสาวออกมา
กลัวน้องสาวจะตายโดยให้ตำรวจเข้าไปด้วย
ยืนยันนะผมไม่ได้เอาพระเครื่องนี้ไป

ส่วนอาการบาดเจ็บของน้องสาวตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ
แล้วก็ยืนยันแทนน้องสาวเลย
ว่าน้องสาวจะไม่กลับไปคืนดีกับนายต้นอีกคุณ
กัดทุกส่วนของร่างกายยันขาฮะโอ้โหยันน่องแบบนี้

ผู้ชายทำร้ายร่างกายผู้หญิงนะครับ
โอ้เยอะจริงคือ มันแทบ จะไม่เหลือพื้นที่เออโอ้โห